ตามกันต่อกับเรื่องของคดีแชร์ลูกโซ่นะครับ

คุณสุภาพจะมาคุยกันกับประธานสมพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยครับ

ก็คือเป็นนมที่เป็นชงดื่มเสร็จปุ๊บ

แล้วก็ไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดนครราชศรีมา
ติดตามความคืบหน้าพร้อมกันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

รายการขีดเส้นใต้พยายามที่จะ

ว่าการหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน

ขายของขายตรง

เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
พบผู้ว่าไปพบอายการตำรวจไปพบผู้การ
เอาคนที่ถูกหลอกลวงจากการขายครีมหน้าขาวครีมลดไอ้นมขาวนมลดความอ้วน
แจกแจงให้ฟังในที่สุด
คนที่วางแผนหลอกลวง ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
บอกว่ายอมจ่ายเงินคืนให้กับคนที่ซื้อสินค้าครับ
เรื่องนี้จะต้องเอามาขยายผลกันหน่อยเพราะว่า
เป็นการชี้ให้เห็นว่าถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายเอาจริง

คดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างผมก็เลยเชิญ
คุณสามารถเจนชัยจิตรวนิต
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่เนี่ย

ตอนนี้มาอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับคุณสามารถครับ

ตกลงว่า เล่าทบทวนอีกให้ฟังอีกทีนึง
วันนั้นเนี่ย คนที่ถูกหลอกเป็นเป็นเป็นเป็นพวกไหนเป็นพวก
ก็จะเป็น เยาวชนแล้วก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าในโลกออนไลน์นะครับ

เป็นตัวแทน ตัวแทนเพื่อจำหน่ายนมหอมกับนมขาว

แล้ววิธีการคือต้องให้ซื้อไปเท่าไหร่นะ

ก็คือสมัครต้องสมัครเป็นตัวแทนก็มีหลายเลเวลนะครับ
บางคนก็กักตุนกันเป็นเดือนละเป็นแสนบางคนเดือนละเป็นล้าน

ฉะนั้นพอโดยปกติแล้วเราเป็นตัวแทนก็ไม่ผิดหรอกครับ
แต่พอเรายังขายสินค้าไม่หมด
แต่เดือนต่อไปเขาบังคับให้เราซื้อยอดเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาจารย์สุภาพซื้อไว้ที่ หนึ่ง ล้านบาท
พอเดือนต่อไปอาจารย์สุภาพยังขายของที่สั่งมา หนึ่ง ล้านบาทยังไม่หมดเลย
อาจารย์สุภาพจะต้องสั่งของเท่าเดิมในราคา หนึ่ง ล้านบาท
ถ้าไม่งั้นเขาจะตัดตัวแทนอาจารย์สุภาพทิ้งฮะ ที่เรา
ที่เราจ่ายเงินไปแล้วก็เสียศูนย์เปล่าก็
ถ้าเขาตัดตัวแทนปุ๊บเขาก็จะบอกว่าของที่อาจารย์สุภาพถืออยู่เป็นของปลอม
ฉะนั้นเราเราถลำไปแล้ว
เราก็ต้อง ละ ซื้อต่อ ไป กู้หนี้ยืมสินใช่ต้องซื้อต่อ

พอสต๊อกของมากขึ้นสุดท้ายของมันจำหน่ายไม่ได้
เพราะว่าของมันไม่ได้มีคุณภาพนะครับ
ไม่มีคุณภาพเพราะว่า นมเนี่ยกินแล้วไม่ได้ผอมจริง
ใช่ครับ กินแล้วผิวไม่ได้ขาวจริง
ใช่ครับ ฉะนั้นพอจำหน่ายไม่ได้ก็เดือดร้อนสิ
เดือดร้อนครับแล้วคราวนี้ก็เลยมีผู้เสียหายร้องมาที่เรา
พอร้องมาที่เราเนี่ยเราก็ตรวจสอบครับว่าโรงงานดังกล่าวเนี่ย
ที่จังหวัดนครราชศรีมา อ๋อไปอยู่ที่โคราช
ใช่ครับพอเราเราได้รับข้อมูลตรงนี้เราก็เลยพาผู้เสียหาย
ไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้เสียหายที่ไปซื้อไอ้ซื้อนมผอมนมขาวเนี่ย
รวมรวมกันทุกเจ้าแล้วเขาเขาหมดเงินไปประมาณเท่าไหร่
วันนั้นยอดความเสียหายที่ร้องต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยหกล้านบาท

ที่มานะครับที่ไม่มาอีกเท่าไหร่เราไม่ทราบ
แต่ว่าที่มาเนี่ยเขารวมของผมหนึ่งแสนของคุณสองแสนอะไรอย่างนี้
รวมๆกันแล้วประมาณ หก ล้านบาท หกล้านบาทครับ
ก็ได้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิเชียรจันทรโณทัย
ก็เลยมีการนัดทางบริษัทหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์มาวันที่สองมีนา

เขาให้ทางญาติเข้ามาแล้วก็มีทีมทนายเข้ามา

ผู้ว่าราชการจังหวัด มาแล้วก็ท่านอัยการจังหวัด มา

แล้วก็หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมประชุม อ่า
พอเข้าร่วมประชุมเนี่ยเราก็ได้หาลือ

ท่านก็ได้รับฟังจากผู้เสียหายทั้งหมด
ที่มาวันนั้นก็เกือบประมาณ ร้อย คน ครับ

ถูกหลอกโดยการที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้บอกข้อเท็จจริงที่ควรจะบอกแก่แก่ประชาชนทั้งหมด
ก็มีการปิดบังเรื่องของเลขอย.บ้างนะครับมีการปิดบังเรื่องของโรงงานผลิตบ้าง
ซึ่งถามว่าตั้งแต่ล็อตแรกสินค้าที่สั่ง
ฉะนั้นแปลว่าอะไรครับเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยรู้อยู่แล้ว
ว่าไอ้โรงงานเนี้ยไม่มีอยู่จริง นะครับแล้วก็สินค้านี่ไม่ได้คุณภาพอยู่จริง อืม อืม
แต่ก็ไม่บอกแก่ประชาชน ก็ยังเอาออกมาจำหน่ายให้กับประชาชน ฮะ
ซึ่งในการจังหวัดท่านก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ชดใช้เงินให้กับผู้เสียหายเนี่ย
ก็จะดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วก็จะ อ๋อไอเอ
ช่อกงประชาชนได้เลยใช่ไหมข้อหานี้
แล้วก็มีข้อหาปลอมแปลงเอกสารราชการ

ทางตัวแทนบริษัทก็เข้ามาชี้แจงบอกว่าก็อยากจะรับยอดของผู้เสียหายทั้งหมด
วันนั้นก็ได้มีการแจ้งยอดผ่านศูนย์ดำรงธรรมไป
หมายถึงว่าสินค้าที่เรายังขายไม่ได้เนี่ย
ถูกต้องครับยอดความเสียหาย

รับคืนหมดแล้วจ่ายตังค์มาตามสินค้าที่มีอยู่

มีหลักประกันอะไรตอนนี้เขาเริ่มจ่ายกันหรือยัง?
คือนัดจ่ายวันที่ ยี่สิบ มีนาคม

ใช่ครับก็ท่านอายการจังหวัดท่านก็จะเป็นประธานนะครับ

ในที่ประชุมนั้นทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะครับ
ทางบริษัทเองนะครับทางผู้เสียหายเอง

สมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่เนี่ยด่านแรกที่รวบรวมผู้เดือดร้อน

อันนี้จะเป็นคดีตัวอย่างว่าถ้า คนที่ถืออำนาจรัฐเขาคืนเงิน

ไม่ว่าผู้ว่าไม่ว่าอายการไม่ว่าตำรวจไม่ว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เอาจริงเนี่ย ผู้ประกอบการ ยอมนะ

มันมีคดีอย่างคดีปุ๋ยของคุณยิ่งยงเป็นตัวอย่างแล้ว อ่าอ่า
ผู้เสียหายฟ้องร้องกันไปเนี่ย สุดท้าย ใช่ครับ สุดท้ายศาลก็มีคำพิพากษา เรียบร้อย ที่ยิ่งยงยอดบัวงามอะ เอออืม
สุดท้ายคุณก็ต้องมาจ่ายให้ผู้เสียหายอยู่ดี แล้วคุณก็อาจจะต้องติดคุกด้วย ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณ ยอมซะก่อนดีกว่า เออ ยอมซะก่อนดีกว่า
แล้วก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจซะ อะไรที่หลงผิดไปแล้วก็กลับตัวกลับใจ ฮะ

มีอีกหลายกรณีไหมคล้ายนมขาวนมผอมเนี่ยที่
ที่เขามาร้องที่ สมาพันธ์ของ

คืออย่างเอาเรื่องที่เราทำเป็นรูปธรรม

ในการจัดสัมมนาให้ความรู้ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อ่าอ่า
มันก็เลยเกิดเครือข่ายภาคประชาชนขึ้นมา

ในจังหวัดในจังหวัดโคราชนี้ไม่ได้เพิ่งจะยุ

เรื่องกุ้งก้ามแดงก็ยุติไปแล้วนะฮะ ที่ที่เคยออกอาจารย์ สุภาพ อ๋อ กุ้งกล้ามแดงที่ที่ที่ว่าเป็นแชร์กุ้งกล้ามแดง ใช่ไหม คล้ายๆกับว่าถ้า ใช่ครับ ใช่ครับ

ซื้อกุ้งแล้วสุดท้ายก็ไม่รับซื้อใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็หลอกลวงกัน อันนี้จบแล้วเหมือนกัน
จบแล้วครับก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับที่ ที่อ้างว่าเป็นประธานเนี่ยเออ

ฉะนั้นที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันแพร่ กระจายขยายตัวเร็วมาก

ถ้าหน่วยงานราชการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
แล้วก็บูรณาการทุกภาคส่วนอย่างเป็นรูปธรรม

ในจังหวัดโคราชเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิเชียรจันทรโณทัย

และท่านผู้บังคับการจังหวัดนครราชสีมาก็ตั้งใจ
อย่างคดีแชร์ก๋วยเตี๋ยวก็ยุติไปแล้วก็มีการจับตัวผู้ต้องหาไปแล้ว
โคราชทำไมมันมีมันมีหลายแชร์จัง

กรุงเทพเนี่ยมันมันมันใจกลางเมืองหลวงไม่กล้าหลอกใช่

ฉะนั้นถ้าหลอกที่โคราชได้จังหวัดเดียวก็ได้เงินเยอะ
ใช่ครับ แล้วคนโคราชในพื้นที่ค่อนข้างกว้าง
แล้วก็ประชาชนค่อนข้างมาก

ตอนนี้เองทางผู้ว่าและการจังหวัดท่านวิเชียนท่านก็ตั้งใจ
ที่บอกว่าจะต้องมีการประชุมหน่วยงานป้องปรามการเงินนอกระบบทั่วประเทศ
ทุกจังหวัดทุก เดือน เนี่ยก็ทำแล้วครับ อืม อืม
เพื่อเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างแก่จังหวัดอื่น รูปแบบของผู้ว่าโคราช ใช่ครับ
เวลาที่เขา ร่วมกับสมาพันธ์เนี่ยไปทำอะไรบ้างที่จะให้คนในชุมชนได้รู้เรื่องนี้
คือเริ่มแรกเนี่ยเราให้ความรู้ก่อน ให้ความรู้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ฐานะเป็นผู้นำโดยสภาพอะนะ

ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจะออกหนังสือเวียนเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านมาฟัง
ซึ่งสมาพันธ์เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานร่วมกับจังหวัด ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยเรารับผิดชอบทั้งหมด อ่าอ่า
เราก็เชิญวิทยากรอย่างท่านรองอธิบดี ดี เอส ไอ ผู้อำนวยการขายตรงของสคบ นะครับทางเอ่อกรมคุ้มครองสิทธิ์ทางกรมคบดีทางปปงเข้าไปให้ความรู้ เออ อ่าอ่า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

แล้วเขาบอกอะไรต่อสมมุติมีคนในชุมชนถูกหลอก

ทางศูนย์ดำรงธรรมทางผู้ว่ารับข้อมูลมาก็ประสานมาทางเราว่าเอ้ย

ซึ่งมันก็สามารถทำให้กระบวนการมันไปได้เร็ว
เหมือนนโยบายประชารัฐนะฮะที่ทางรัฐบาลพยายามทำอยู่
เช่นเดียวกันครับวันนี้เราทำแบบที่เป็นนโยบายประชารัฐ
ในการที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ในการที่จะเข้ามาแสวงหาเงินจากประชาชนไปครับ
แล้วยากไหมในการกว่าจะไปพูดให้ผู้ว่า

ก็เป็นประธานคณะกรรมการกี่สิบกี่ร้อยชุดก็ไม่รู้ในจังหวัด
การที่จะทำให้ผู้ว่าอายการตำรวจ
มาเห็นความสำคัญของคนที่ถูกหลอกเนี่ย
ขั้นตอนที่จะนับหนึ่งตรงนี้ยากไหม?
คือประเด็นเนี่ยสิ่งสำคัญสุดคือความตั้งใจก่อน

เอาความตั้งใจความตั้งมั่นเป็นตัวตั้ง

แล้วก็พูดครั้งที่สองครั้งที่สามเดี๋ยวท่านก็เข้าใจ
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจแล้วก็ผลงานที่ผ่านมา
คือสิ่งสำคัญที่สุดผมว่าผู้ว่าทุกจังหวัด
ไม่มีใครอยากให้คนในจังหวัดเขาถูกหลอก ใช่ไหมฮะ ใช่
แต่สิ่งที่สุดเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มหนึ่งอย่างไร
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดผมบอกวันนี้จังหวัดนครราชสีมาเป็นโมเดล
เป็นโคราชโมเดลได้นะ เป็นโคราชโมเดลได้
ที่จะทำให้หน่วยงานจังหวัดอื่นมาดูแนวทาง

ให้ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเขารับข้อมูลตรงนี้ไปเอาเซิร์ฟเวอร์ไว้ที่จังหวัด

ส่งมาที่จังหวัดจังหวัดรู้ปุ๊บจังหวัดสามารถดำเนินการได้เลย
อย่างเงี้ยฮะก็พยายามประสานงานเพื่อให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายอืม
ปกป้องพี่น้องประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อครับ

รายการนี้ได้พยายามต่อสู้
เผยแพร่พยายามที่จะสกัดกั้น

ทำมาหากินได้เท่าไหร่มีเงินยิ่ง
น้อยอยู่แล้วไปหมดกับเรื่องพวกนี้อีก
แต่วันนี้ก็ถือว่านี่เป็นนับหนึ่งของข่าวดี
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ทั้งผู้ว่าทั้งอายการทั้งตำรวจหลายฝ่าย
ตื่นตัวขึ้นมาปกป้องประชาชน
แล้วก็ทำสำเร็จ ในกรณีของนมขาวนมผอมเนี่ย
เอาของมาพร้อมจะจ่ายเงินคืน
เราหวังว่าวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้

และถ้าทุกจังหวัดตื่นตัวอย่างนี้

ตัวผู้ว่าตื่นตัวอายการเอาด้วยตำรวจเอาด้วย
ให้มันรู้กันไปว่าว่าพี่น้องของเรายังถูกหลอกได้อยู่
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
ขอบคุณคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิชนะครับ

ครับคุณสามารถกับผมลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ